ตามพ่อค้าแม่ค้าเขาไปมูกันดีกว่า
เขาว่ากันว่าไปมูกับพญามัจจุราช
ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการให้พรด้านการค้าขาย

นี่ใครเคยขอพรกับพญามัจจุราช

คุณเคยเห็นพญามัจจุราชมาตอนไหน
ผมเคยลงไปแล้วแล้วท่านก็บอกว่าเจ้า

เยอะอะสิโอ้ยไปแก้กรรมก่อนไหม
มาที่นี่เลยถ้าใครอยากจะขอพรนะคะ
วัดกลางบางพระอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี

สาธุชนและพ่อค้าแม่ค้าสายหมู่
เยอะแยะมากมายเลยเขามาที่นี่มาขอพร
ขอโชคขอลาบจากพญามจุราชกัน
หลังจากที่เคยมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้โชคลาภ
สมหวังเรื่องของการค้าขาย
หลังจากที่เขามากราบไหว้ที่นี่ไป
คุณศรีมะลิใหญ่อายุเจ็ดสิบปี

หนึ่งในบรรดาพ่อค้าที่เคยมาไหว้เนี่ยแหละ
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนำผักเนี่ยพืชผักเนี่ย

บางวันขายไม่ดีก็
ราชอุ้ย ไวจัง ใช่ถ้าเกิดวันไหนที่ขอพรไปแล้วเนี่ยนะ จะขาย ดิบขายดี ขายหมดเลย เขาว่าอย่างนี้นะหลังจากที่ตอนแรกขายไม่ดีพอขอพรขายหมดเลย วันนี้โอกาสดีเขามาขอพรเช่นเคยแล้ว ก็เมื่อกี้ล้วงไข่ในเฮ้ย โอ้ยเอาขึ้นมาแล้วเหรอ เออ โอ้ยดูดิ ว่าอะไรมาก่อน โอ้ ครับ
ไปแล้วนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ใครมัวแต่เผลอหันซ้ายหันขวาก็คือไม่ทัน ส่วนเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่ผู้หญิงเนี่ยเป็นแม่ค้าขายมะม่วงพี่ก็บอกว่าอ้าวใกล้วันเนี่ยเสี่ยงดวงแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้ลุ้นแล้ว อะ จ้า นั่นดิ
เอายังไงดีลุ้นบ้างล้วงบ้างก็แล้วกันนะคะ
ก็เลยมีสาธุชนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีความเชื่อว่า
พญามัจจุราชเนี่ยจะให้พรในเรื่องของการค้าขายเนี่ย
แวะเวียนกันมาขอพรที่นี่บ่อย

เดี๋ยวนี้มีอะไรให้ขอกันเยอะเลยเนอะ

คุณก็เกี่ยวนี่ไงอาจจะเป็นการขอพรเรื่องค้าขายก็ได้
พรมีความเชื่อทางนี้ก็ว่ากันไป